เจ็บเมื่อไหร่ก็โทรมา
อย่าคิดว่าเป็นคนอื่นไกล

พี่เสถียรมาพี่แช่มก็มาเหมือนกัน
จดจำไว้นะใจเจ้ากรรม
ตอกและย้ำให้จำฝังใจ
ใส่โอ่งหินฝังดินเอาไว้
อย่ามักง่ายรักใครอีกแล้ว
เดี๋ยวนะที่เราโปรยบอกตั้งแต่ต้นรายการว่าจะมีศิลปินนี่คือ

ศิลปินมาแน่นอนวันนี้เราจะรอต้อนรับพี่แช่มแช่มรำ

รัก ฉันกลับมา
จากขอบฟ้าที่ไกลแสนไกล
จากคนรุ้งที่เนินสลาย

ฉันเพลีย ฉันหวัง
ฝากชีวิต ให้เธอเก็บไว้
ฝากดวงใจ ให้นอนแนบรัน
ฝากดวงตา และความมุ่งหวัง

ฉันเลยยอดรัก นานมาแล้วเราจากกัน
โอ้คืนวันนั้นแสนเหนื่อยหนัก
ดังทุ่งแล้งที่ไร้เพิงพัก
ดังผู้สูงที่สูงสุดสอ
โอ้ยอดรัก ฉันกลับมา
ดังชีวาที่เคยล่องลอย
มาบัดนี้ที่เราเฝ้าคอย
เจ้านกน้อยโผ คืนสู่รัง ฉันเหนื่
ฉันเปลี่ยน ฉันหวัง จะมีสาวไหนมาสน
ใจเด็กปั๊มอย่างเราๆกันเนาะ
สานหลายปีละเข้ามาอยู่กรุง
เลี้ยงชีวาบ

พลังให้รถรา คนเข้าขานนามว่าเป็นเด็กปั๊มน้ำมัน ตื่นแต่เช้าแล้วก็กลัวไม่
ทัน ถ้าตื่นสายละเขาก็รู้กัน
ค่าแรงงานนั้นมันสำคัญจริงเอ่ย
แต่รถบีบก็รีบลุงโครกราก
เป็นความลำบากละที่คอยต้องเจอ
เช้าจนดึกเงียบเย็นยืนเซอร์
โอละเนอค่อยมาง่วงนอน
จับจ่ายใช้ซอยชุดทำงานเด็กปั๊มนั่นและชุดนอน
คู่ชมคู่ควงคู่เว้าวอน
คอยยังบ่อนสอนย้อนคอยมันยังจน
สิมีภัยมาสนใจเรา
ผู้อับเฉาละก็ต้องจำทน
เก็บดวงใจจนจนมอบเพื่อคนรักจริง
มีรถเก่งขี่ก็เข้าที่ดีดอก
คนมันนอกสิบอกลาแอบอิง
คอยจึงต้องเฉยดูอยู่นิ่ง
เพราะจนทุกสิ่งเลยไม่สูงสิงกับใคร
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ต้อนรับพี่แช่มแช่มรำและพี่เสถียรธรรมเมืองสวัสดีค่ะ แต่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเมื่อสักครู่ก่อนจะร้องเพลง

ในยุคน้ำมันแพงค่าแรงก็ถูก
นี่เป็นโปรเจคพิเศษเลยเนาะ
โปรเจคพิเศษคอปเวอร์
สองพันยี่สิบสาม สำหรับคอเพลงเพื่อชีวิตใช่ไหมคะ เอออะไรยังไงกันบ้าง ค่ะ ใช่ครับ
ถึงได้มาโคจรมาเจอกันพี่แช่มพี่ คือคนเพื่อชีวิตเนี่ย
จริงๆก็เป็นแท่งที่อยู่ในบ้านของแกรมมี่โกลด์ เราก็เกิดเกิดแล้วก็โตมา ค่ะ
แกรมมี่โกลด์ยังอยู่แกรมมี่โกลด์เหมือนเดิม แต่ก็เป็นอีกแท่งหนึ่งที่มัน
เน้นบทเพลงเพื่อชีวิต นะครับ ครับผม ค่ะ ค่ะ แล้วเมื่อสักครู่เพลงที่
จบลงไปอภิเสถียรก่อนอยากคุยกับพี่เสถียรมากพี่แช่ม
เอาไว้ก่อนพี่เถียน ทำไมต้องอยากคุยกับพี่เสถียรทำไม พี่คุยเก่งไง อ๋ออยากคุยอยากคุย
เมื่อสักครู่เพลง คืนรังของคาราวาน คืนรังครับ คาราวานของพี่หา
คารวาน ใช่ครับ ค่ะกลับเอามาทำใหม่ ค่ะมาถ่ายทอดในบทบาทของพี่
เขียนยากง่ายไงคะพี่ ครับ ผมถือว่าไม่ยากนะครับ เพราะว่าโดยอันนี้แล้ว
ผมก็เป็น เอฟ ซี พี่หงาอยู่แล้วและเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่ชอบร้องอยู่แล้ว
แล้วก็พอมาตอนหลังก็ยิ่งได้รู้จักกับพี่หงาแล้วก็เป็นที่ถือว่าเคารพนับถือ
ดว่าเป็นคนอื่นไกล ฮัลโหลอ้าวสายไม่ว่างเฉยเลยอะ จะบอกว่าต้นฉบับกับที่เชอรี่ร้องเนี่ยไม่มีความ คนละทางเอาส่วนพี่แช่มเมื่อสักครู่เด็กปั๊มยังไงเพลงใครพี่ เด็กปั๊มเนี่ย ต้องบอกเลยนะครับว่าปีนี้เพลงนี้เนี่ย
พอดีว่าเกิดเกิดอยู่ที่บุรีรัมย์แล้วก็เมือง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

เรามีโอกาสเนี่ยเอาเพลงนี้นะมาเลือกให้มันเข้ายุคสมัย เดิมที ค่ะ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

กันร็อก นะก็คือว่าต่างคนก็ต่างแลกเพลง อ๋อ

เป็นโปรเจกต์การ cover อยู่ ส่วนเพลงใหม่เนี่ยมีแน่นอน ในปีนี้เนี่ยอยากจะทำ เพลงใหม่ เพราะว่าพอออกเพลง cover อา เอารอชมแล้ว
มาแฟนคลับเนี่ยก็เขียนมาเหมือนกัน
แบบว่าก็คือแบบว่ารอ เพลง รอ เพลงใหม่อยู่ นะใช่ครับ ครับผม ครับผม รอ ติดตามเพลง ใหม่อยู่นะ เอาล่ะปีนี้ได้ฟังแน่ๆนะค่ะ ค่ะใช่ค่ะ นิดนึงนิดนึง้ นิดนึงเรื่องนอกจากเรื่องเพลงแล้วเห็นบอกว่ามีการโอ้อะท้ายที่สุดอยากให้ฝากผลงานเลยเนาะโอ ค่ะ

จะต้องเอาเงินตรงนั้นนะครับช่วยเหลือ
ส่วนผมเนี่ยก็คือสามจังหวัดสี่จังหวัดทางภาคใต้เนี่ยก็คือทำตลอด

แล้วก็จะนำเงินส่วนตัว ส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือเขาเรียกว่าเหมือนกับว่าทำช่วยอาหาร
ในช่วงของการแก้บวช ตามสุเหร่าต่างๆ ค่ะ

ซึ่งพี่เสถียรเองมีโครงการดีแบบนี้ด้วยใช่ไหมคะ?
มีทำมาตลอดก็คือช่วยช่วยเหลือในการที่จะบริจาคสิ่งของ
ไม่ว่าจะเป็นอุทธกภัยก็ดีในเรื่องราวต่าง
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องวัดเรื่องสังคมอันนี้ผมก็ทำมาตลอด
คนดีทั้งคู่หล่อเท่ทั้งคู่อาท้ายที่สุดนี้ฝากโปรเจกต์ดีๆนี้ไว้หน่อยค่ะพี่ เอาพี่เถียนก่อนเลยครับ ครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคืนรังนะ
งาน cover งานดีๆ ให้กำลังใจกันนะครับจาก

คืนรังในสไตล์เสถียรทำมือครับ อืม

นะครับทั่วประเทศนะครับที่เดินทางในช่วงนี้ครับ

ก็ขอให้ทุกคนเดินทางถึงที่หมาย

ศิลปินในค่ายด้วยเสถียรทำมือช่าง ช่ำรำนะ ค่ะ
พี่แสนนาการัช นกนิโลพันธ์ ขอบคุณเอ่อ ค่ะ
ขอบคุณบันเทิงไทยรัฐนะครับ
ฉันชอบพี่เสถียรคอยสะกิดพี่แช่ม
เขาไม่พูดเองนะเขาใช้เขาใช้กันนี่พูดให้หน่อย
พูดพูดสิพูดเออ ขอบคุณมากเลยนะคะ ครับผม